แต่รายนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คลั่งเหมือนกันนะคะแล้วก็ตำรวจเจ้าหน้าที่
ก็ต้องไปปิดล้อมเพื่อที่จะพาตัวออกมานะคะ
เพราะว่าไปทุบกำแพงพังหลังคาเพื่อนบ้าน
ตอนที่ล้อมที่จะควบคุมตัวเนี่ยมีการยิงสวนออกมา

เพราะอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยมีทั้งปืนมีทั้งมีดนะคะ
ตำรวจสพพลทองต้องไปพร้อมโล่อุปกรณ์ป้องกันตัว
ข้างในบ้านนี้มีนายอุดมจักษานค่ะคุ้มคลั่งอยู่
แล้วมีปืนไทยประดิษฐ์มีปืนหน้าไม้มีมีดพระ
ซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะอยู่ที่ตำบลสะนกแก้ว
ก็ปิดล้อมแล้วก็เกลี้ยกล่อมโอ้กว่าครึ่งชั่วโมงนะคะ
ก็ไม่ได้ผลตะโกนออกมาบอกตำรวจบอกไม่ยอมมอบตัว
จับตายได้เลยท้าทายแบบนี้ด้วย เขาก็เลยต้องงัดประตูบ้านค่ะ ฮะ
แต่ว่าช่วงจังหวะที่ตำรวจกำลังทำงานเนี่ยจู่นะคะ
ผู้ก่อเหตุคนนี้ก็เอาปืนหน้าไม้ยิงลูกดอกเหล็ก
สวนออกมาคุณผู้ชมนะคะยิงสวนออกมาคือเกือบจะโดนตำรวจนะคะ
สุนเนี่ยพุ่งทะลุไฟฉายในถุงผ้าเกือบจะโดนตำรวจ
เขาพยายามยิงต่อสู้ด้วยอาวุธปืนแต่ว่ายิงไม่ออกค่ะนะคะเนี่ยค่ะ
แต่ว่ายิงยิงเหมือนกับยิงลูกดอกเหล็กออกมา
สุดท้ายเนี่ยที่เห็นนอนเปรย์ออกไปเนี่ยตำรวจต้องตัดสินใจยิงสกัดนะคะ
แล้วถูกขาของของเขาก็เลยสามารถที่จะชาร์จตัวได้
นี่เห็นไหมคะเนี่ยทะลุถุงผ้าออกมายิงสวนออกมาอย่างนี้ค่ะ
ถ้าเข้าตัวก็บาดเจ็บใช่ถ้าเข้าตาก็ตาบอดได้โอ้แต่
อันนี้โชคดีของตำรวจจริงนะคะ
สุดท้ายต้องนอนเปรย์ไปถูกยิงสกัดขาไม่อย่างนั้นเอาไม่อยู่นะคะ
ก็ต้องไปส่งโรงพยาบาลโพนทองแล้วก็ควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
โอ้โหเล่นซะเหงื่อแตกเลยค่ะ
นะคะเนี่ยค่ะมีทั้งมีดมีทั้งปืนนะคะนะคะ
ก็ตำรวจเข้าไปตรวจสอบข้างในพบอาวุธปืนไทยประดิษฐ์เก้ามิลลิเมตร
กระสุนหนึ่งนัดส่วนอีกหนึ่งนัดติดอยู่ในลำกล้องมีมีดพระด้วยนะคะ
แล้วก็ปืนสำหรับใช้ยิงปลาซึ่งกระสุนทำจากแท่งเหล็กค่ะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่านายอุดมคนนี้นะคะ
เขามีพฤติกรรมเกี่ยวกับยาเสพติดมาหลายปีแล้วแล้วทำแบบนี้หลายครั้ง
แต่ว่าครั้งนี้หนักเลยเมื่อคืนวานเนี่ยมาทุบกำแพงและพังหลังคาบ้านของเขา

แล้วคว่างปลาสิ่งของใส่หลังคาบ้านเขาเสียหายค่ะ

เช้ามืดวันนี้ก็คลุ้มคลั่งหนัก

ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะถึงอันตรายแก่ชีวิตนะคะ
ก็อยากจะให้นำตัวไปบำบัดรักษาให้หาย
เพราะถ้ามาอยู่แล้วเป็นแบบนี้เนี่ย

เดี๋ยวจะมีเรื่องสลดเกิดขึ้นค่ะ
เนี่ยค่ะโอ้ตำรวจก็ต้องถืออุปกรณ์ป้องกันไว้นะคะ